เวลาออกงานแต่ละครั้งเนี่ยบอกเลยนะแต่ละลุคของเธอเนี่ยปังตั้งแต่หัวจะหลดเท้า

แต่ว่าผลปรากฏว่าคะแนนออกมาเป็นคริสหอวังชนะนะจ๊ะ
งานนี้คริสจะว่าอย่างไรดีใจหรือเปล่า

ไม่หรอกค่ะพี่อ้ำเขาก็สวยของเขาค่ะคือ
หมายความว่าจริงไม่ต้องไปถึงพี่เขาก็ได้นะคะ
คือเสื้อตัวเดียวกันเนี่ยเอาเป็นคริสกับพลอยก็ได้เนอะ
อยู่ในบ้านเนี่ยเสื้อตัวเดียวกันใส่ก็ออกมาไม่เหมือนกันค่ะ

ก็เสื้อเขาก็ขายอยู่ที่ร้านใครก็ซื้อได้ไงไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม

ของคริสเหรอคะมือสองก็ใส่ได้นะจริงแล้วแต่คงต้องไปทำความสะอาดนิดนึงนะคะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาคือถ้ามันสวยจริงแบบคริสก็เคยซื้อเสื้อแบบแจ็คเก็ตวินเทจอะไรอย่างนี้ค่ะก็ชอบเหมือนกัน
เชิดเรามีไปหาจากไหนอะไรเป็นร้านประจำพิเศษไหมคะ ไปเรื่อยค่ะหลายหลายร้านค่ะ

ไหนที่เหมาะสมเราก็เราก็เอามา
นี่แหละค่ะเขาบอกว่าสวยคนละสไตล์แต่คุณผู้หญิงของเราเนี่ยมีความสวยเหมือนกันแต่ว่าสวยคนละแบบอยู่ที่ความมั่นมองว่าใครจะมองยังไงอยู่ที่หนุ่มมากกว่าแหละว่าคุณตัดสินออกมาเป็นยังไงถูกต้อง
จริงแล้วต้องบอกเลยนะว่าสาวคริสเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกได้ว่าเป็นไอดอลของสาวจอแบนในยุคนี้เลย
ถูกต้องแล้วก็ช่วงที่เธอโพสต์รูปภาพที่เป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยโอ้โหก็ยังแซ่บยังเซ็กซี่อยู่
บอกแล้วว่าความสวยที่แตกต่างของเราอยู่ที่ความมั่นใจของตัวเองนะคะ